นอกจากนี้รับโชครับบุญกันแล้วนะครับ
ไปรับของอร่อยกันบ้างดีกว่าพาไปทานพิซซ่าที่นี่นะครับ
ที่สุราธานีร้านนี้ไม่เหมือนร้านอื่น
คุณสั่งพิซซ่าสั่งปุ๊บไม่ได้นั่งเฉยนะ

สนุกสนานเฮฮามากเลยพิซซ่าทำเอง

ขนาดนั้นเลยเพราะว่าคุณต้องทำทุกขั้นตอน
เรียกได้ว่าเป็นพิซซ่าที่มาจากมือของคุณเองครับ

ใช่ครับเพราะว่าที่ร้านนี้พอคุณสั่งพิซซ่าแล้ว

ฮาวายองค์ฮาวายเอียนหรือจะพิซซ่าหน้าเธอ
อะไรก็น่าเธอเห็นแล้วน่ารักจริงเชียว

ก็ว่ากันไปแต่ว่า ที่นี่ครับ ได้หมด

จากนั้นคุณก็เลือกหน้าวางเข้าไป

เสร็จปั๊บพี่เจ้าของร้านเขาก็จะสอนคุณว่า
คุณจะต้องวางแบบไหนลาดซอสอะไรยังไง
แล้วก็เอาเข้าไปในเตาฟืน

มันก็จะหอมเนอะกรอบด้วย

โอ้เป็นความอร่อยที่น่าสนอกสนใจ
เพราะว่าชาวต่างชาตินักท่องเที่ยว
ที่ไปที่สุราธานีเขาชอบใจกับร้านนี้มาก

คนไทยสอนฝรั่งทำพิซซ่า
ไม่ธรรมดานะ พี่คนนี้เจ้าของร้านนี่แหละครับ
คุณผู้ชมถ้าอยากจะลองไปอร่อยด้วยมือของคุณผู้ชมเอง
พิซซ่าเองทานเองแบบนี้

ชาวพิซเรียบายเชนูร้านเนี่ยอยู่

ชาติเขาศกอำเภอพนมจังหวัดสุราธานี
เวลาเราไปเที่ยวแบบนี้นะ
เราได้ลงไปเที่ยวที่ไหนก็ตาม

หลายคนบอกว่าอยากลองทำพิซซ่าด้วยตัวเองนะเด็ก

ก็อยากจะลองทำพิซซ่าว่ามันทำยังไง

แล้วพอออกมาแล้วมันจะเป็นแบบไหน